วันนี้นี่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เป็นวันที่คนไทยจำไม่รู้ลืมเลยนะคะ
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
คือถ้าย้อนไปเมื่อวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
มีข่าวจากจังหวัดเชียงรายเข้ามา นะบอกว่ามีเด็กๆ สิบสองคนนะกับโค้ชอีกหนึ่งคน ใช่ค่ะ
หายไปไหนก็ไม่รู้ นะพ่อแม่ผู้ปกครองเขาตามหากัน ใช่
จนไปเจอจักรยานของลูกเนี่ยจอดอยู่ที่ปากถ้ำ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จอดเรียงกันเอาไว้เลย ตอนนั้นคนไทยก็โอ้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ไม่รู้จัก คนที่รู้จักก็คงมีนั่นแหละแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เอ๊ะ
หายเข้าไปในถ้ำแล้วยังไม่ออกมาจริงมันก็มีอยู่สองอารมณ์

หนึ่งก็คือก็คิดว่าเออเดี๋ยวก็คงออกมาได้แล้วนะ
ก็เข้าไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็คงออกมา หรือไม่ถ้าเข้าไปตามก็คงไม่ยากหรอก
เดี๋ยวก็ออกมาโอ้โหปรากฏว่ามันทำให้เรารู้ว่าสภาพพื้นที่ของ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย โอ้โหลึกลับซับซ้อนจริงจริง
แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเอามาวาดแผนผังกันใหม่

โอ้โหน้ำเนี่ยเข้าไปขังท่วมคือมันเป็นสภาพที่เลวร้ายมากใช้คำนี้ละกัน
อ่าก็ที่สุดแล้วใช้เวลาอยู่สิบกว่าวันนะครับ

ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะฮะ
เรื่องราวต่างเยอะแยะไปหมดพูดกัน
ในตอนนี้คงพูดกันไม่จบอะค่ะนะ
แต่วันนี้ครบหนึ่งปีครับท่านผู้ชมครับ

อืมอ่าท่านผู้ชมย้อนกลับไปเนี่ย

ยังจำกันได้ไหมหรือรู้สึกอะไรยังไงบ้าง

ส่งมาบอกหน่อยถึงวินาทีณตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นตอนที่ติดตามข่าว
ตอนที่รู้ว่าเจอแล้วหรือตอนที่เด็กออกมากันได้หมด
อ่าวันนั้นเราก็อ่านข่าวกันอยู่ที่นี่นี่แหละ คุณอรัชพรเองก็ขึ้นขึ้นร่องขึ้นร่องอยู่ใช่ ค่ะ
ใช่ก็จริงตอนที่เจอเนี่ยนั่งอ่านข่าวอยู่กับคุณภาคภูมินี่แหละ
จนวันนั้นอยู่ถึงตีสองกว่า แล้วมันก็บินไปที่ถ้ำหลวง ไปที่ถ้ำหลวงด้วย ครับ
นี่ฮะวันที่เจอใช่ไหมแต่ว่ายังช่วยออกมาไม่ได้นะ
ยังแต่คลิปนี้เป็นคลิปที่เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วก็เป็นคลิปที่มันน่าประทับใจ

คือนักดำน้ำชาวต่างชาติ สองคนชาวอังกฤษ
เด็กก็พูดภาษาอังกฤษด้วย

มีสรุปเป็นเหตุการณ์ให้อีกทีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าเราไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้ก่อนครับ
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ

ฝ่ายปกครองของจังหวัดเชียงรายด้วย
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายด้วย
หอการค้าจังหวัดเชียงรายด้วย
ร่วมกันจัดกิจกรรมถ้ำหลวงเคฟเดย์ไบท์ลัน

เพื่อรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับในการวิ่งปั่นเพื่อสุขภาพ
รำลึกครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์สิบสามชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ก็คือน้องนักฟุตบอลสิบสองคนกับโค้ชเอกอีกหนึ่งคน
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่ตีห้าครับ
ปล่อยตัวนักวิ่งที่วันนี้มาร่วมกัน หนึ่งพัน กว่าคน
ที่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีจ่าแซม คือจ่าแซมนี่ก็เป็นฮีโร่เลยของถ้ำหลวงในครั้งนี้
เข้าไปช่วยค้นหาเด็กเด็กจนเสียชีวิต ใช่ค่ะ
มีนายนรงศักดิ์โอสธนากร ซึ่งณขณะนั้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
และเป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายถ้ำหลวงนะครับ
แล้วก็มีพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือว่าพบหน่วยซิลที่มาร่วมด้วยนะครับ
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือหมอภาค อืมก็มา
ดำน้ำไปเจอเด็กใช่ค่ะแล้วก็อยู่อยู่ด้วยเลย
คือพอเจอแล้วเนี่ยก็เข้าไปอยู่กับเด็กจนกระทั่งออกมาเลยเป็นคนสุดท้ายค่ะ
เซตสุดท้ายที่ออกมาจากถ้ำหลวง จะได้ช่วยเหลือด้าน การแพทย์อะไรพวกนี้ในถ้ำ
ก่อนที่จะช่วยกันออกมามีอดีตจิตอาสามีประชาชนที่เคยร่วมแรงร่วมใจกัน
ในเหตุการณ์ในครั้งนี้มาด้วยกันแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอ่า
แต่ว่าสิบสามชีวิตทีมหมูป่าเขาไม่ได้มา คงจะติดภารกิจอะไรของเขามั้ง ไม่ได้มาค่ะ อืม
บรรยากาศมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่าคราวคราวที่แล้วเนี่ยมาในความบรรยากาศที่ตึงเครียด
แล้วก็กดดันเนื่องจากว่าเรามีภารกิจอยู่แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ทุกคนมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
แล้วผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนคือทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจนี้ทั้งหมดเลยครับ
ไม่ว่าจะช่วยเหลือด้วยขีดความสามารถยังไงก็ตามหรือว่าเอาใจเชียร์ก็เป็นทุกคนช่วยช่วยกันทั้งประเทศนั่นแหละครับครับ
นี่ฮะหมอภาคนะครับส่วนกิจกรรมวันนี้ก็มีทั้งปั่นจักรยานมีการวิ่งเพื่อสุขภาพ
เส้นทางที่ผ่านจะเป็นจุดประวัติศาสตร์เหตุการณ์สำคัญที่เคยอยู่ในปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่านะครับ
อย่างเช่นจุดสูบน้ำบาดานเพื่อลดปริมาณน้ำจากบริเวณหน้าถ้ำ
จุดรับน้ำตรงหนองน้ำผู้ แหล่งพักแรมของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร
วัดแล้วก็ชุมชนบ้านจ้องซึ่งเป็นจุดพักใหญ่อีกจุดหนึ่ง
มีจุดขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ในการติดตามค้นหา
แล้วก็พาทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนไปส่งโรงพยาบาล รวมถึงโอ้โหจุดนี้เนี่ย
จุดตรงที่บริเวณพื้นที่ขุนน้ำนางนอนหรือว่าสระน้ำมรกฏ
ใช่ โอ้โหที่แบบเขาก็ปิดปรับปรุงเลยนะอ่าแล้วก็
ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนจะเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการเนี่ย
จุดนี้นี่ก็ผ่านเหมือนกันนะครับสำหรับการปั่นจักรยานแล้วก็วิ่ง
คือต้องบอกว่าบางจุดเนี่ยเราไปทำข่าวเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะ
ยังไม่ได้ผ่านเลยด้วยซ้ำซึ่งอดีตผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
หรือว่าผู้บัญชาการสอรศเนี่ยนะคะก็บอกว่าวันนี้เนี่ยถือเป็นการกลับมายังพื้นที่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าท่านณรงค์ศักดิ์ก็ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ก็ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อื่น ท่านก็เล่าให้ฟังค่ะเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่าหลังจากครบหนึ่งปี
ซึ่งถือว่ามันผ่านไปเร็วมากมากทุกเหตุการณ์ทุกความรู้สึกมันเหมือนเพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นานเองค่ะ
ท่านบอกยังคงจำทุกความรู้สึกทุกภาพได้เป็นอย่างดี ส่วนตัวภูมิใจนะ ภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจระดับโลกในครั้งนี้ด้วย
คนที่เป็นหมื่นเนี่ยหลายคนก็อยากจะกลับมาระลึกเมื่อกี้ก็ยังคุยกันเมื่อวานเมื่อคืนก็ยังนั่งคุยกันว่าเเราก็อยากมีงานอย่างนี้ทุกปีเพราะว่ามันเป็นความรักที่พวกเรา เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คิดว่าจะมารวมกันในส่วนผู้ปฏิบัติงานวันนี้ผมยังจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ทุกจุดอะไรเป็นยังไงน้องอยู่ตรงไหนเหตุการณ์ตรงนี้ นะครับ วันที่เด็กคนแรกออกมาเราก็ไม่

ห้าเนี่ยยังไม่มีใครเห็น เด็กๆก็โตขึ้นแล้วด้วยใช่ไหมผ่านไปปีหนึ่งนะครับ วันนี้มาครบนะครับทั้งสิบสามคนนะครับ ค่ะซึ่งหนึ่งในบุคคลสำคัญวันนี้มาเหมือนกันนะคะ ภรรยาของนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซมนางวลีพรกุนันจริงๆได้เลื่อนเป็นนาวาโทแล้วนะ ซึ่งก็มาร่วมกิจกรรมวิ่งในครั้งนี้ด้วยค่ะโดยเธอบอกเลยว่าดีใจนะแล้วก็ภาคภูมิ ครับ
ใจเหมือนกันที่จ่าแซมสามีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอืม
แล้วก็ได้รับการเชิดชูมากขนาดนี้ส่วนตัวเชื่อเลย
คุยกับคุณภูริพัฒน์บุญนินอยู่ใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะ
โชว์อะไรให้ดูอ่าที่แขวนไว้ที่คอที่สร้อยอะนะอ่า
ใช่เป็นฟันซ้ายของจ่าแซมค่ะคือแขวนเอาไว้คู่กับสร้อยประจำตัว
เหมือนมีจ่าแซมไปไหนมาไหนด้วยทุกวัน ใช่อ๋อนี่ใช่ไหมที่
ที่โชว์ให้ดูเนี่ยคือฟันซ้ายของจ่าแซมเนี่ยค่ะใส่กรอบเอาไว้เห็นไหม
ก็ติดตัวอยู่ตลอดเลย ติดตัวแหละคือเหมือนกับว่าจ๋าแซมไม่ได้ไปไหน
เขาไปไหนจ๋าแซมไปด้วยครับเขาบอกว่าอย่างที่บอกไม่ได้หายไปไหน
จ๋าแซมไม่ได้หายไปไหนยังอยู่กับเขาตลอดเวลา ครับ
เมื่อเช้าก็มาแต่เช้าเลยมาถึงนี่ประมาณตีห้าก็ชวน ใช่ค่ะดีใจค่ะ
แค่มาถึงก็หาทางเข้าถ่ายรูปด้วยไม่ได้แล้ว เมื่อเช้ามาทุกคนมาก็มาถ่ายรูปกับพี่แซมก่อนเลย
ทุกงานที่มีการเหมือนการให้เกียรติกันเชิดชูเกียรติอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เราเป็นตัวแทนที่ไปรับ
เราก็จะมีความรู้สึกว่าภูมิใจที่บ้านก็จะมีโกรธโกรธเขาอยู่แล้วมีรูปมีอะไรอย่างนี้
แล้วก็คุยกันอยู่แล้ว แต่บางทีอะคือพี่เป็นคนที่พกเขาตลอดอยู่แล้วพูดก็ พูดอยู่แล้วอะวันนี้ก็พก
ใส่วิ่งด้วยเมื่อเช้า ฟันฟันตรงนี้ อยากให้เขาอยู่กับตัวตลอดเวลา นี่คือ ของจ่าแซม
คิดว่าในความรู้สึกแบบ ลึกอะ คือเหมือนมันบอกว่าโอเคเขารู้แหละ
ก็กิจกรรมในการรำลึกครบรอบเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับในการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ตกลงทางทุกภาคส่วนเนี่ยวันนี้ที่เขามาร่วมมือกันเนี่ยนะครับเขาก็หารือกันด้วย
แล้วก็ตกลงกันว่าจะจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกปีเลยนะฮะ
เพื่อเป็นการระลึกถึงความร่วมแรงร่วมใจที่ทุกคนมีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยได้กลับมาพบเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะ
ทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้งสิบสามคนก็จะได้มาเจอกับทุกคนด้วยนะ
แล้วพรุ่งนี้จะมีพิธีสงฆ์เพื่อรำลึกถึงวาระครบรอบหนึ่งปีในครั้งนี้นะครับ
เขาก็ยึดวันแรกที่หายตัว ที่หายเข้าไปในถ้ำ ใช่ค่ะ อืม